ความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับผู้ชุมนุมทางการเมืองนะครับ
ท้ายที่สุดเมื่อวานนี้ในช่วงค่ำนะครับ
เพนกวินแล้วก็แอมมี่ได้รับการปล่อยตัวออกจากเรือนจำแล้วนะครับ
โดยทางเพนกวินเองนะครับหลังออกจากเรือนจำ
ก็ถูกส่งตัวเข้าไปรับการรักษาต่อเลยที่โรงพยาบาลนะฮะ
เพราะว่าก่อนหน้านั้นเขาอยู่ที่โรงพยาบาลราชธรรมมา
จากอาการที่เขาอดอาหารนะครับ
และนี่เป็นภาพบรรยากาศเมื่อคืนนี้นะครับ
ซึ่งเพนกวินหรือว่านายพฤษชีวรักษ
นำกลุ่มราศดรได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว
ออกมาจากโรงพยาบาลราชธรรมเมื่อช่วงประมาณสามทุ่ม
โดยมีรถตู้ของโรงพยาบาลวิภาวดีนะครับ
หลังจากอดอาหารมาหนึ่งเดือนเศษนะครับ
แล้วก็รับฟังคำสั่งสารนะครับ
ในการอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวแล้วนะครับ
อีกคนนึงที่ได้รับการปล่อยตัวเช่นเดียวกันนะครับ
หรือว่านายชัยอมรแก้ววิบูรพันธ์นะครับ
ก็ได้นั่งรถยนต์ส่วนตัวพร้อมกับแม่
โดยได้ลดกระจกลงทักทายมวลชน
เช่นเดียวกันก่อนที่จะเดินทางกลับบ้านนะครับ
โดยในการปล่อยตัวชั่วคราวครั้งนี้นะครับ

คือห้ามกระทำการเสื่อมเสียต่อสถาบันพระมหากษัตริย์
ก่อความวุ่นวายขึ้นในบ้านเมืองห้ามออกนอกราชนาจักร
แต่จะได้รับอนุญาตจากศาลแล้วก็ให้มาสารตามกำหนดนัด
พร้อมกับแต่งตั้งผู้กำกับดูแลจำเลยให้ปฏิบัติตามเงื่อนไขนะครับ
แล้วก็เรื่องของกำไร อี เอ็ม ด้วยนะครับ
แล้วก็เมื่อวานนี้นะครับทั้งเพนกวินแล้วก็ทั้งแอมมี่เอง
ก็รับเงื่อนไขที่ศาลได้แจ้งไว้ในทุกข้อนะครับ
แล้วก็ตอนที่ออกมาก็มีนางสาวปนัสยา
สิทธิจีระวัฒนกุลหรือว่าบรุ้งแก่นำกลุ่มราศดร
แล้วก็มวลชนส่วนหนึ่งเดินทางมารอรับ
และให้กำลังใจตั้งแต่ช่วงบ่ายนะครับ
กรณีของรุ้งปนัสยาเนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมฟังข่าวนี้ให้จบ
เพราะมีกรณีของการติดโควิดสิบเก้าด้วยนะครับ
ส่วนนายพานุพงศ์จาดนอกหรือว่าไม้ระยองนะครับ
สารให้เลื่อนการไต่สวนออกไปก่อนมันมีเหตุมีผลครับ

จะแจ้งผลการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ของไม้พานุพงศ์นะครับ
ว่าไม่พบเชื้อเมื่อวันที่หกพฤษภาคมที่ผ่านมา
แต่ทีนี้ครับทางไม้พานุพงศ์เอง
มีประวัติสัมผัสใกล้ชิดกับนายอานนท์นำพา
จำเลยอีกคนในคดีที่นายอานนท์ติดเชื้อโควิด สิบเก้า

ทีนี้ครับไม้ผู้ที่เคยอยู่ใกล้ชิดกับนายอานนท์
ก็เลยต้องรอกักตัวเอาไว้ก่อนอีก
รอผลการตรวจยืนยันอีกครั้งให้ชัดเจนนะครับ

หลังการปล่อยตัวเพนกวินเมื่อคืนนี้นะครับ
ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน

บอกว่ามีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสพเมืองร้อยเอ็ดเนี่ย
เข้ามาแสดงหมายจับเพื่ออายัดตัวเพนกวินต่อเลย
ก่อนที่ทนายจะทำเรื่องขอประกัน

อนุญาตให้ประกันตัวเพนกวินในชั้นสอบสวน
ในวงเงินคือ สองแสนบาท
โดยใช้เงินจากกองทุนราศดรประสงค์นั่นเองนะครับ
สรุปให้คุณผู้ชมทราบกันหน่อยนะครับ
สำหรับแก่นำกลุ่มราศดรขณะนี้
ยังมีผู้ถูกคุมขังทั้งในชั้นสอบสวน
แล้วก็ชั้นศาลระหว่างพิจารณาคดี
รวมอีกสิบเอ็ดคนนี่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับ
ก็คือไม้พานุพงศ์จาดนอก

รอตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า กันก่อนอีกรอบหนึ่งนะครับ
นายอานนท์นำพาซึ่งติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ในขณะที่ถูกคุมขังนะครับ
พอร์ตไฟเย็นนุกหรือว่าจัสตินชูเกียรติแสงวงนะครับ
นัทธนลชัยมหาบุตรธวัฒน์สุขประเสริฐ
ศักดิ์ชัยตั้งจิตสดุดีฉลวยเอกศักดิ์สมคิดโตสอยสุภกร
และอีกคนหนึ่งคนที่สิบเอ็ดนะครับก็คือแซมสามารถนั่นเองนะครับ

ให้ฟังดีเกี่ยวกับข่าวของแก่นำกลุ่มราศดร
โดยเฉพาะรุ้งปนัสยานะครับ
ผู้สื่อข่าวรายงานมานะฮะว่ารุ้งปนัสยาสิทธิจิระวัฒนกุล
แก่นำราศดรเปิดเผยผ่านเฟซบุ๊ก
นี่เฟซบุ๊กของรุ้งเอง
ใช่ค่ะอันนี้คือเมื่อหนึ่งชั่วโมงที่แล้วที่เพิ่งโพสต์เลยนะคะ
กลายเป็นข่าวด่วนแล้วฮะ ว่าเธอนั้นติดโควิดครับ ใช่ค่ะ
หลังจากได้รับการประกันตัวออกมาจากเรือนจำ
โดยผลเป็นบวกแล้วก็มีการเปิดเผยไทม์ไลน์

สวัสดีค่ะทุกคนมีเรื่องจะแจ้งให้ทุกคนทราบนะคะ
ว่าหลังจากที่ออกจากทันทะสถานหญิงกลาง
เมื่อวันที่ หก พฤษภาคมที่ผ่านมา
หนูเพิ่งได้ทราบผลตรวจโควิด

กำลังเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ทันที
และตอนนี้หนูได้แจ้งคนที่ใกล้ชิดหนูทุกคนแล้วนะคะ
หนูขอโทษทุกคนที่ได้มาสัมผัสหรือใกล้ชิดหนูจริงนะคะ

หลังจากที่สารอนุญาตให้ออกจากเรือนจำ
นี่ฮะเป็นภาพเมื่อคืนด้วยนะครับ

ไม่มีอาการจนช่วงค่ำของเมื่อคืน
และเพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อทุกคน
หนูเลยมาแจ้งไทม์ไลน์ให้ทุกคนทราบ

ดูไทม์ไลน์กันหน่อยค่ะหกพฤษภานะคะ
รุ้งบอกว่าทันทะสถานหญิงกลาง

สารอาญารัชดาโรงพยาบาลพระรามเก้าแล้วก็บ้าน
ใช่เพราะวันที่หกพฤษภาคมถูกปล่อยตัวออกมาแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะส่วนเจ็ด แปด เก้าอยู่บ้าน
มีวันที่สิบพฤษภาค่ะอยู่บ้าน

แล้วสิบเอ็ดพฤษภาเนี่ยก็คือไปหน้าเรือนจำเนี่ยค่ะ
เมื่อวานนี้ใช่ช่วงประมาณประมาณหกโมงครึ่ง
ตอนเย็นถึงประมาณสองโมงครึ่งเอ่อสองทุ่มครึ่ง

ก็ช่วงเวลาที่อยู่หน้าเรือนจำนี่แหละฮะ

เพราะฉะนั้นกลุ่มมวลชนก็ถือว่าเป็นกลุ่มสัมผัสเสี่ยงสูงใช่ไหม
เพราะว่าอยู่ใกล้ชิดกับเธอเป็นเวลานี่คือไม่ใช่แค่ห้านาทีไงคะ
ใช่ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือรุ้งก็ยืนยันนะฮะว่าติดโควิดจริงนะครับ
แล้วก็รุ้งยังโพสต์ต่อนะฮะบอกว่าหนูต้องขออภัยทุกคนจริง
อาจทำให้คนที่มาเจอหนูเกิดความเสี่ยงที่จะติดเชื้อ
เพราะหนูเองไม่คิดว่าจะติดเชื้อใดนะครับ
เนื่องจากการตรวจครั้งล่าสุดคือวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน
ไม่มีอาการใดที่บ่งบอกว่ามีอาการติดโควิด
และเมื่อวันที่หกพฤษภาคมวันที่ออกมา
หนูก็ได้พยายามจะตรวจหาเชื้อแล้ว
แต่ทางโรงพยาบาลที่เราไปไม่ได้ให้ตรวจ
เนื่องจากไม่มีอาการและไม่ใช่กลุ่มเสี่ยง
หนูต้องขอโทษทุกคนอีกครั้งจริงค่ะ

เกี่ยวกับเรื่องของเรือนจำหรือว่าทันทะสถานหญิงกลางนะครับ

มีอาการใดที่แสดงว่ามีการติดเชื้อโควิด
ส่วนตัวของรุ้งเองเพิ่งมีอาการเหนื่อย
เมื่อช่วงสองทุ่มไม่มีอาการอื่นแล้ว
โดยครั้งล่าสุดที่ตรวจโควิดจากในเรือนจำ

และก่อนวันที่จะถูกปล่อยตัวคือวันที่ห้าพฤษภาคมนะครับ
ทีนี้ก็เปิดเผยออกมาว่ามีผู้ติดเชื้ออยู่ในทันทะสถานหญิงกลาง
แล้วมากกว่าห้าสิบคนนี่คือสิ่งที่รุ้งเปิดเผยออกมานะฮะ
แล้วก็รุ้งเองคาดว่าตอนนี้ทั้งในทันทะสถานหญิงกลาง
และเรือนจำอื่นคงมีผู้ติดเชื้อจำนวนมหาศาล
ขอให้ทางภาครัฐและกรมราชธรรมออกมาชี้แจงและ
ยจำนวนผู้ติดเชื้อในเรือนจำให้ประชาชนได้ทราบอย่างตรงไปตรงมาด้วยนะคะก็มีความหมายเหมือนกับว่าเธอไปติดเชื้อจากทัณฑสถานหญิงกลางที่เธอถูกคุมขังอยู่หรือเปล่าเนี่ยนะครับก็อย่างที่บอกว่ารุ้งเนี่ยนะฮะศาลได้เบิกตัว
ออกจากเรือนจำมาทำการไต่สวนคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราว
เมื่อวันที่ หก พฤษภาคมที่ศาลอาญารัชดาภิเษกด้วยนะครับ
ขณะนี้ทราบว่าพ่อของแม่ของพ่อกับแม่ของรุ้งรวมถึงทีมทนาย
กำลังเดินทางไปตรวจโควิดด้วยเช่นเดียวกัน
ดังนั้นเตือนไว้เลยสำหรับผู้ที่เป็นมวลชนเมื่อวานนี้

ไปรอรับแก่นำที่ออกมาจากเรือนจำ
คุณผู้ชมก็แกนนำกลุ่มเหล่านี้ก็จะต้องไปตรวจหาเชื้อ

แต่ก็เชื่อว่าทางกลุ่มมวลชนเองเขาคงกระจายข่าวสารกันเองด้วยแล้ว
เพราะว่าคุณรุ้งโพสต์ออกมาหนึ่งชั่วโมงที่แล้วนะ